ข่าวแรกวันนี้ไปดูเรื่องของการปรับรามยาเสพติดกันหน่อยนะฮะ
ปปศส่วนที่กำลังกันปฏิบัติการกวาดล้างเรื่องของยาเสพติด
ปิดล้อมเป้าหมายทั่วกรุงเทพมหานครครับ
เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามยาเสพติด

ส่วนที่กำลังตรวจค้น ห้าสิบเก้า เป้าหมายกวาดล้างยาเสพติดทั่วกรุงเทพมหานคร
หนึ่งในนั้นก็คือเป็นห้องพักของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในซอย

ก็มีการนำกำลังเข้าไปตรวจค้นห้องพักเป็นจุดพักยาพบยาบ้า สามพัน เม็ดเลยนะครับ

จากนี้ยังพบกล่องปรายศนีย์พร้อมกับที่ส่งอีก ยี่สิบเอ็ด กล่อง
ซึ่งจุดนี้เป็นการขยายผลตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาครับ
โดยเจ้าหน้าที่สามารถจับในบีอายุสิบแปดปี
หนึ่งในผู้ค้ายาเสพติดออนไลน์

มีพฤติกรรมส่งยาเสพติดทางบริษัทขนส่งต่าง
พร้อมของกลางเป็นกัญชาอัดแท่งสิบสี่กิโลกรัมยาบ้าสี่พันเมตรไอซ์สามสิบกรัม
บรรจุในกล่องพัสดุเตรียมส่งให้กับลูกค้า
ผู้ต้องหาส่งยาเสพติดให้กับลูกค้าปีนี้ไปแล้วกว่า หนึ่งพัน กล่องนะคุณผู้ชม
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ขยายผลเรื่อยมา
จนเมื่อวานสามารถจับคนร้ายเพิ่มได้สามคนนะครับ
ในนั้นคือนายราเชนซึ่งเป็นหัวหน้าเครือข่ายนี้

เป็นคนสั่งการให้ทีมงานส่งปรายศนีย์ตามคำสั่งของลูกค้า

เอาไว้ค้าขายยาเสพติดโดยเฉพาะเลย
คือง่ายแบบนั้นเลย เออมันง่ายแบบนี้เลยเหรอนะฮะ

ก็จะส่งต่อยาเนี่ยให้กับ ในหน้าต่อไปนะฮะแล้วก็ส่งตามคำสั่งทางกลุ่มที่เขาเปิด เฟซบุ๊ก เปิดไลน์กันเป็นกลุ่มลับเฉพาะของเขาเนี่ยพอส่งยาแล้วก็จะเขียนชื่อวันที่ใส่กระ